เรื่องของพลังงานที่จะต้องใช้ทดแทนในประเทศของเรา
ในโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าฐานหินเทพา

มะคุเทศพลังงานถือว่ามีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากค่ะ

รวมทั้งรับฟังความต้องการจากฝากฝั่งชาวบ้าน

เป็นหลักประกันในการพัฒนาพื้นที่ให้ตรงตามความต้องการต่อไปค่ะ

จากถ่านหินสู่การพัฒนาค่ะ
เวทีเสวนาระหว่างชาวบ้านหมู่สี่บ้านคลองประดู่
ตำบลปากบางอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา
กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.
เป็นเวทีพูดคุยรับฟังข้อเสนอของชาวบ้าน
เพื่อนำไปสู่การวางแนวทางการพัฒนา
รวมทั้งเป็นการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้ชาวบ้าน
เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพา

เช่นกรณีที่ชาวบ้านเกรงว่า
จะมีการย้ายมัสยิดและกุโบ เป็นพื้นที่ก่อสร้างโรงไฟฟ้านะครับ ก็คือที่เป็นเส้นสีแดงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ประมาณ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ไร่ เอากูโบไม่อยู่กูโบไม่มีแล้ว กูโบนี่หลุดออกมาแล้วฮะ นี่เราตัดฮะตัดตรงนี้นะครับ กูโบไม่อยู่นะครับ กูโบกับมัส
พื้นที่ก่อสร้างเลยนะครับ
เราเรากันออกมาเรียบร้อยหมดแล้ว
เรามีการขยับแปลนอะไรต่างๆใหม่หมดนะฮะ
เพื่อไม่ให้ไปกระทบกระเทือนนะฮะ

รับนะฮะดูแลตลอดไป

ลงอย่างนั้นแหละ ให้ปรับลงไปเลย
หรือไม่ได้ กุโบอะไรก็ไม่ได้
แต่กว่าเวทีเสวนาวันนี้จะเกิดขึ้น
ต้องผ่านการลงพื้นที่ของมะคุเทศพลังงาน
ที่ช่วยประสานความเข้าใจในพื้นที่
สุขมัวกว่าเตะของอินเตอร์สุด
ซาฟี มะดอหะ ลูกหลานชาวเทพา

ก่อสร้างโรงไฟฟ้าเทพาให้แก่ชาวบ้าน
อย่างการพูดคุยหลังการละหมาด
ส่วนใหญ่เราจะใช้เวทีในการพูดคุย

เราคุยกันพบปะสร้างสัมพันธ์กันพูดคุยกัน

เราจะมานั่งกินจิบน้ำชาด้วยกัน

สาม นอกจากพอเกิดความน่าเชื่อใจอะไรเงี้ย
เราก็ใช้จะเชิญเขาจัด เสวนากันพูดคุยกัน
มองว่าโปรเจกต์นี้มันคือความท้าทาย

โอกาส เพราะว่าการที่โปรเจกต์ใหญ่
Mega project ระดับแสนล้านเนี่

เพราะว่ามันคงยากมาก
ฉะนั้นผมก็เลยมองว่าโปรเจกต์นี้
มันจะสร้างคุณประโยชน์ให้กับทางภาคใต้

ผมก็เลยสนใจที่จะมาทำงาน

ไม่ได้มีเพียงการสร้างความเข้าใจให้ชาวบ้าน
อย่างการทำงานของกลุ่ม Caregiver
Caregiver เนี่ยคือเราเป็นจิตอาสา
ที่มาดูแลผู้สูงอายุในอำเภอปากบาง

มันจะมีผู้สูงอายุทั้งหมด เจ็ดร้อย กว่าคนนะคะ

ปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ก็ให้กำลังใจพูดแนะนำการกินอาหาร
การควบคุมโรคอะไรแบบนี้ค่ะ
ซึ่งแต่เราก็เหมือนกับว่า
แนะนำวิธีการกิน วิธีการบำรุงรักษาตัวเอง
ว่าจะทำยังไงให้เราไม่เกิดโรค
เราจะพยายามทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกดีขึ้น

บางคนก็ท้อแท้เขาคิดว่า
เขาอายุเยอะแล้วลูกหลานไม่ไม่ดูแล

คือคิดคิดไปเองว่าไม่มีใครรักอะค่ะ
เราก็เป็นจุดหนึ่งที่ว่าไปเพิ่มกำลังใจในจุดนี้
ทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกดีขึ้น
แม้วันนี้ยังมีกลุ่มผู้เห็นต่างเกี่ยวกับโครงการก่อสร้าง
โรงไฟฟ้าถ่านหินเทพา แต่กลุ่มมัคคุเทศก์พลังงาน
ยังคงรับหน้าที่สร้างความเข้าใจ
รวมทั้งรับข้อเสนอในการพัฒนาพื้นที่

มาจัดทำเป็นข้อตกลงสามฝ่าย
ทั้งฝ่ายกฟผรัฐบาล และประชาชน
เราคาดหวังว่าการที่จะ
โครงการนี้เข้ามามีกำลังมากพอเนี่ย
จะช่วยในเรื่องของ
เป็นการเพิ่มอาชีพตัวเลือกในอนาคตให้กับลูกหลาน

ตัวเลือกใหม่ เป็นการเพิ่มช่องทางอีกช่องทางหนึ่ง
ในการที่จะมาดูแลบ้านเขาเอง
ในการที่จะมาทำงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเอง
แต่ในส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมผมจะเรียกว่าธรรมนูญชุมชน
เพราะว่าต่อไปนี้กฟผจะเปลี่ยน
คนมาบริหารจัดการใครก็มาดูแล
ต้องยึดหลักปฏิบัติตามธรรมนูญของชุมชน

เพื่อเป็นหลักประกันให้กับชุมชนว่า

และ ชุดธรรมนูญตัวนี้จะเป็นผู้ดูแลการปฏิบัติงาน

เพื่อให้กฟผทำให้ถูกต้อง
และควบคุมการดำเนินงานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
และ ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม
แล้วก็ต้องพัฒนาร่วมไปด้วยกัน
ไกรพรหมิ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน